คุณผู้ชมจำอุ๋งอิ๋งได้ไหม

ตอนนั้นที่ใส่ชุดบิกินี่ออกมายืนขายแตงโมนะก๊อฟ

แล้วมีคนไปจอดซื้อไปจอดดูนะฮะ

ปรากฏว่าล่าสุดนะฮะ
เธอถูกจับนะครับที่บ้านหรูที่ลำปางครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากตำรวจไปได้ข้อมูลว่ามีการลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์
แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นให้สมัครเข้ากลุ่มลับ

กลุ่มลับนี่ถ้าใครเป็นสมาชิกจะได้เห็นผู้หญิงโป๊โป๊เปลือย
แสดงกิจกรรมที่วิวในนั้นแหละ
นี่คือชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้า
ชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคห้า
เขาสนที่กำลังกันครับไปจับกลุ่มนางสาวจันทิมา
มฤทธิดา อายุสามสิบแปดปี
และนางสาวมณีนุษย์ทิพย์กาอายุยี่สิบปี
แล้วก็ยึดของกลางโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
แฟลตไดฟ์หนึ่งอันราวเตอร์ไวไฟ

ตะบนพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ
หลังจากสืบทราบว่าบ้านหลังนี้มีในทุนมาเช่า

เช่าตั้งเว็บไซต์พนันออนไลน์ครับ
แล้วก็จ้างพนักงานสาวทั้งสองคนเนี่ย
มาทำหน้าที่เชิญชวนคนให้มาสมัครเล่นพนันออนไลน์
แล้วก็แถมโปรโมชั่นพิเศษ
คือถ้าใครเข้ามาสมัครในเว็บเนี่ย
จะถูกเชิญให้เข้ากลุ่มลับที่มีการโชว์วิวหลายอย่างเลย
ผมยกตัวอย่างก็ได้โชว์ผู้หญิงแก้ผ้าอาบน้ำ
เป็นต้นละกันเอาแค่นี้ละกันนะ
คือเว็บไซต์นี้เปิดมาได้เพียงหนึ่งเดือนนะครับ
ทำให้มีผู้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกว่า หนึ่งพัน รายมียอดเงินหมุนเวียน
วันละเกือบ สองแสน บาท สำหรับนางสาวมณีนุชที่ถูกจับได้จำได้ไหมครับเธอเคยตกเป็นข่าวโด่งดังเมื่อประมาณกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่ฮะ
กรณีที่แต่งชุดบิกินี่สีต่างสดใสนะฮะ
เป็นแม่ค้ายืนขายแตงโมอยู่ริมถนนสายลำปางแจ้ห่ม
ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
เพื่อเรียกลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาให้แวะซื้อแตงโม
ต่อมาถูกตำรวจสพทุ่งฝ่ายจังหวัดลำปางดำเนินคดีมาตรา
ผู้ใดกระทำการอันควรขายหน้าต่อหน้าธารกำนันโดยเปลือย
หรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
ตอนนั้นก็เปรียบเทียบปรับไปแค่ห้าร้อยบาทนะฮะ
จนเป็นกระแสในโลกออนไลน์ที่ ชื่อที่เขาเรียกกันว่าแตงโมบิกินี่นะนะฮะ
ดังเพียงชั่วข้ามคืนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับ
เธอมาถูกจับในข้อหาฟังแล้วอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะฮะ
มันเป็นภาษากฎหมายร่วมกันจัดให้มีการเล่น
หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรง
หรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนัน
ในการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงาน
หรือรับอนุญาตแล้วแต่เล่นพลิกแพลง
หรือผู้ใดเข้าเล่นหรือเข้าพนัน
ในการอันขัดต่อบทแห่งพระราชบัญญัตินี้
หรือกฎกระทรวงหรือข้อความในใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติการพนัน
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มาตรา สิบสอง
พูดง่ายก็คือชวนเล่นพนันนั่นแหละ
ตำรวจขยายผลจับกลุ่มในทุนนะครับที่มาเช่าบ้านหรู
แล้วก็ใช้เป็นฐานเปิดเว็บพนันออนไลน์ลายนี้ต่อไป
เยอะแยะครับ ดูในเฟซบุ๊กนะฮะ
ไล่เปิดฟีดไปเปิดไปนานหน่อยดูไปนานหน่อยก็เจอ
ใช่เขาจะเอาผู้หญิงแบบเซ็กซี่มาหลอกล่อเนอะ
เข้าไปเข้าในกลุ่มลับของเขาแหละ แบบนี้นะคะ